สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด
ให้เยอะ เอาละครับแน่นอนเดี๋ยวระหว่างที่เราดำเนินรายการกันอยู่ข่าวใส่ไข่
เราคงจะตัดสถานการณ์การชุมนุมซึ่งวันนี้มีอยู่หลายจุดพอสมควร
อย่างที่บอกวันนี้การประชุมคอรมอนะครับวันนี้การประชุมคอรมอลวันอังคารเนี่ย
ก็มีมติแล้วนะครับว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยไฟเขียวเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัน
คือวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ดตุลาคมถามว่าไอ้การเปิดปกติแล้วเนี่ย
รัฐสภาเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันหนึ่งพฤศจิกายน
เพราะตอนนี้เอาจริงก็คือสภาปิดอยู่ก็จะเปิดให้มันเร็วขึ้นมา
เพราะว่าเอ่อจะแก้สถานการณ์ม็อบครับอย่างที่บอกกันว่าวันนี้เอ่อ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานมีมติเห็นชอบให้ออกพระราชกฤษฎีกา
เปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันเนี่ยในวันที่ยี่สิบหกและยี่สิบเจ็ด
นะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยเพื่อเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายทั่วไป
โดยไม่มีการลงมติตามมาตราหนึ่งหกห้าของรัฐธรรมนูญนะฮะ
แต่เป็นการรับฟังรับฟังความคิดเห็นอืม
ของสมาชิกรัฐสภาในการหาทางออกประเทศไทยร่วมร่วมกัน
ครับนะครับในกรณีที่ปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน
ของสอสอนั่นแหละเอาง่ายสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา
จะเป็นการประชุมร่วมระหว่างสสกับสวนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะแจ้งไป
ยังประธานรัฐสภาเพื่อขอให้มีการเปิดอภิปรายทั่วไปนะครับแล้วก็ประชุมร่วมกับร่วมรัฐสภากันได้
ในขณะเดียวกันวันนี้อีกสิ่งหนึ่งที่คนจับตามอง

เพราะฉะนั้นสื่อออนไลน์ที่เมื่อวานมีข่าวว่าจะปิดจะปิดจะปิดเนี่ย
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงข่าวหลังการประชุมคอรมอนะครับ

แล้วก็ขอพูดถึงผ่านสื่อทั่วประเทศเนี่ย

เรื่องการระงับการออกอากาศโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ที่เสนอเนื้อหา
กระทบความมั่นคงของประเทศ
ทั้งนี้ความจริงสื่อสามารถสร้างสรรค์ประเทศของเราได้มาอย่างยาวนาน
ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
ยกเว้นบางกรณีที่มีบางสื่อเท่านั้น
ที่มีการเผยแพร่ปลุกปั่นล้ำเส้นก้าวร่วง
ผมก็คือตัวนายกนะครับ
จึงได้หารือกับพบตรนะครับ
ให้ดำเนินการตามกฎหมายกับบางสื่อที่ต้องมีคำสั่งปิด

ขอยืนยันผมบางคนบอกว่าเป็นการลิดรอนอำนาจ

ผมไม่ต้องการละเมิดสิทธิเสรีภาพของใคร
อันนี้คือสิ่งที่วันนี้คนก็ติดตามกันมามากมาย
ท่านผู้ชมฮะเราที่จริงแล้ววันนี้เราจะเห็นว่าเขาบอกว่าอ้าว
โมงเย็นพร้อมกันที่สถานีรถไฟฟ้า
เราขอเริ่มไปเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมนะครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ เป็นไปตามที่นัดหมายไว้นะครับ
สำหรับเพจเยาวชนปลดแอกนะครับที่มีการนัดหมายกันให้กลุ่มผู้ชุมนุมครับ
มาร่วมกันเคารพทงชาติครับและชูสัญลักษณ์สามนิ้ว
ซึ่งบริเวณที่ผมอยู่ตรงนี้ครับคือบริเวณลานพาร์คพารากอนนะครับ
ซึ่งเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาบริเวณตรงนี้นะครับ
มีกลุ่มทั้งนักเรียนนักศึกษาและกลุ่มมวลชนครับ
มาร่วมกันยืนเคารพทงชาติและร้องเพลงชาติ
พร้อมกับชูสัญลักษณ์สามนิ้วไปพร้อมกันนะครับ
พร้อมกันนี้ครับยังได้ประกาศเจตนารมณ์ไว้นะครับว่า
หลังจากเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับหากรัฐบาลไม่รับข้อเรียกร้องทั้งสามข้อนะครับ
ซึ่ง เรื่องนี้ครับทางเพจของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะครับ
ได้ประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ซึ่งบริเวณลานพักพารากอนฮอลครับเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ
ในกรุงเทพมหานครที่ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมครับ
ได้ประกาศว่าให้ทุกคนมารวมกลุ่มกันอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ
นอกจากนี้ครับยังมีตามท่ารถห้างสรรพสินค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ
รวมไปถึงห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
และบริเวณแยกบางนานะครับที่จะมีการรวมตัวกันบริเวณนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้ครับจะเป็นการทำกิจกรรมของมวลชนครับที่มารวมกันอยู่บริเวณนี้
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อให้รัฐบาลนะครับรับทั้งสามข้อเรียกร้องที่ได้เรียกร้องออกไปนะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับนี่เป็นเสียง เฮของกลุ่มมวลชนครับ
หลังจากที่มีหนึ่งในแกนนำนะครับได้ประกาศเจตนารมณ์ออกไปก่อนหน้านี้นะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับยังไม่ได้มีการนัดหมายอย่างเป็นทางการนะครับว่า
จะมีการทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อไปหรือไม่นะครับแต่ตามปกติแล้วนะครับ
ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมถ้าหากมีการนัดหมายกันเกิดขึ้นนะครับ
ก็จะเป็นการรวมตัวกันอยู่ประมาณสองชั่วโมงและในเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็จะประกาศยุติการชุมนุมครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับคารินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากลานพักพารากรครับ
ไปกันที่อีกจุดหนึ่งนะคะที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
กับคุณจิรายุทธ์บุญชูอยู่ที่นั่นแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับมาดูบรรยากาศที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ
ด้านหลังของผมเป็นบรรยากาศสดที่บริเวณลานหน้าห้างนะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเหล่ามวลชนคณะรัศดรหกสามเนี่ยครับ
เดินทางเข้ามาชุมนุมกันเต็มบริเวณลานหน้าห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยด้านหลังของผมนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีเหล่ามวลชนนะครับ
ที่มาชุมนุมนะครับผลัดกันขึ้นปลาใสโดยทางมวลชนยืนยันว่าคนที่มาปราศัยในวันนี้ไม่มีแกนนำนะครับ
หากใครที่อยากจะพูดอะไรให้เดินเข้ามาพูดบริเวณด้านหน้าตรงลานได้เลยนะครับ
เพราะว่าการชุมนุมหน้าที่แห่งนี้จะไม่มีเวทีให้ชุมนุมกันนะครับ
ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศรอบๆครับนอกจากบริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าแล้วนะครับ
ก็ยังมีมวลชนที่อยู่บริเวณประตูทางขึ้นห้างด้านบนที่ไม่สามารถลงมาด้านล่างได้
เพราะว่า มวลชนค่อนข้างที่จะเต็มพื้นที่กันหมดแล้วนะครับ
ในขณะเดียวกันครับบริเวณด้านบนขวามือของผมครับมีมวลชนที่ฟังการปราศัยอยู่บริเวณสะพานลอยด้วยนะครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับ บริเวณพื้นที่หน้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลปรินเก้าเนี่ยครับ
มวลชนได้เข้ามาเต็มพื้นที่จนคนด้านบนนะครับไม่สามารถที่จะเดินลงมาร่วมชุมนุมได้นะครับ
โดยการชุมนุมของมวลชนคณะราษฎร หกสาม ในวันนี้นะครับก็ยังยืนยัน สาม ข้อเรียกร้องเดิมนะครับ
นั่นก็คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่ง
สองก็คือร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับแล้วก็ข้อสามปฏิรูปสถาบันนะครับ
ในขณะเดียวกันนะครับเหล่ามวลชนในวันนี้ก็มีการ ชูสามนิ้วร้องเพลงชาติเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
พร้อมกับได้มีการ สลับกันขึ้นมาปลาใส พูดถึงเรื่องของที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเข้ามาสลายชุมนุม
ในวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาที่บริเวณแยกประทุมวันนะครับซึ่งมวลชนเหล่านี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะถือว่ารัฐเนี่ยนะครับได้ใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะครับ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการปราศัยกันนะครับได้มีพ่อค้ารายหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณ ขายของอยู่ที่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับได้เดินเข้ามายังที่ชุมนุมนะครับโดยถือรูปพระบรมฉายาลักษณ์เข้ามาด้วยนะครับโดยที่เขาบอกว่าเขาเข้ามาในวันนี้เขาเพียงมาแสดงจุดยืนเท่านั้นนะครับไม่ได้มาประ

ทันทีที่สิ้นเสียงเพลงเคารพทงชาติแล้ว
นำมวลชนไปปิดถนนปฐุมธานีรังสิต
ฝั่งที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังประหลโยธินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยณขณะนี้นั้นมีการปิดการจราจรบริเวณจุดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่เป็นการปิดเพียงจุดเดียวนะครับ
ทั้งสามเส้นทางมุ่งหน้ากรุงเทพเข้าออกกรุงเทพ
นั้นยังคงสามารถสัญจรได้ตามปกติ
บริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าไม่มีเวทีหลักนะครับ
แต่มีเวทีคู่ขนานถึงสองเวที
คือบริเวณไกลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
เป็นเวทีของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
ที่ทำการปลาใสอยู่บริเวณจุดนั้น
ติดตั้งบริเวณหัวถนนนะครับ
โดยมีกลุ่มมวลชนบางส่วนก็อยู่บริเวณเกาะกลางถนนด้วยความเรียบร้อย
ไม่มีการลงไปถนนสมทบแต่อย่างใด
อีกหนึ่งจุดคุณผู้ชมครับคือบริเวณด้านหลังผมในขณะนี้
ซึ่งคู่ขนานตามถนนมาเลยนะครับ
ขวามือคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
แกนนำที่พูดบนเวทีณขณะนี้
คือนายสิริวิทย์เสรีที่วัดหรือจานิว
โดยขึ้นรถเวทีปลาใสของแกนนำแดงปฐุมธานี
ที่เอารถเครื่องขยายเสียงมาติดตั้งบริเวณจุดนี้
โดยมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษามีการปลาใสอยู่บริเวณจุดนี้
เนื้อหาที่เขาปลาใสบอกนะคะว่า
ต้องการที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ลาออกภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตามที่แกนนำหลักนั้นมีการยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาล

วันนี้ก็คือให้พักก่อนรออีกครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
ถึงจะประกาศท่าทีและความเคลื่อนไหวออกมา
คุณผู้ชมครับกำลังตำรวจที่มาดูแลบริเวณจุดนี้
ไม่มีตำรวจควบคุมฝุงชนที่มาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
มีแต่ตำรวจทั้งเป็นตำรวจสายสืบเอง
รวมถึงตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ที่คอยมาดูแลความเรียบร้อย
โดยก่อนหน้าที่จะมีการชุมนุมนั้น

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุฬาได้เดินทางมาพูดคุยกับแกนนำ
พร้อมแจ้งว่าการชุมนุมดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมาย
ฐานร่วมกันจัดการชุมนุมในลักษณะมั่วสุม
เสี่ยงให้ก่อให้เกิดการแพร่เชื้อโรค
รวมถึงฝ่าฝืนคำสั่งการห้ามชุมนุม

โฆษณาและใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งระหว่างที่ผู้กำกับมาชี้แจงกับกลุ่มแกนนำนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็รับฟังอย่างสงบนะครับ
ไม่ได้มีอาการตอบโต้เจ้าหน้าที่แต่อย่างใด
ซึ่งทางผู้ชุมนุมให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
โดยไม่มีการกระทบกระทั่งกัน
เหนือจากการแจ้งการห้ามชุมนุมแล้วคุณผู้ชมครับ
ตำรวจยังนำหนังสือคำสั่งห้ามชุมนุมสาธารณะ
มาแจ้งแก่นางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดปฐุมธานี
ห้ามทำการชุมนุมในพื้นที่ด้วย
ซึ่งวันนี้ตัวของนางชนทิชาแจ้งเร็ว
ยังไม่มีการปรากฏตัวในวันนี้แต่อย่างใดนะครับ

ยังคงเป็นเวทีของแก่นนำแดงจังหวัดประทุมธานี
ที่ยังคงมีการปราศัยอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยตอนนี้มีทางจานิวนั้นกำลังขึ้นปลาใสอยู่

ก็เป็นเวทีของเครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน
ซึ่งณตอนนี้ยังคงมีประชาชนทยอยมาสมทบ
บริเวณจุดนี้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
คุณผู้ชมครับและถึงแม้ว่าทางแกนนำหลักนั้น
จะยังไม่มีการชุมนุมในวันนี้
แต่บริเวณจุดนี้ยังคงมีการชุมนุมอย่างต่อเนื่องนะครับ
และยังไม่มีการประกาศว่าจะยุติการชุมในเมื่อไหร่
ทางตำรวจนั้นมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะคะว่า
ให้ยุติการชุมนุมในวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
อย่างที่บอกตอนแรกบอกจะมี big surprise นะครับ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยแจ้งหยุดพักในวันนี้

โดยเตรียมจะนัดหมายใหญ่อีกครั้งหนึ่งคือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ขณะที่ผู้ชุมนุมบางส่วนตอนนี้นัดหมายกันตามจุดย่อย

ยังอีกหนึ่งจุดย่อยก็คือที่ห้าแยกปากเก็ตครับ
คุณวิมลวันธรรมพักดีรออยู่ที่ห้าแยกปากเกร็ด
หลังเวลาสิบแปดนาฬิกา
ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติ
แล้วก็มีการชูสามนิ้วเพื่อที่จะส่งสัญญาณไปยังรัฐบาล
มีการประกาศจุดยืนของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เรียกตัวเองว่าราศดรนนทบุรี
ในการให้ปล่อยเพื่อนหรือว่าปล่อยแกนนำที่ถูกจับกลุ่มตัวไปก่อนหน้านี้
ขณะเดียวกันก็ยังเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ลาออกรวมไปถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วย
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศสดๆนะคะที่บริเวณ
บริเวณเกาะกลางของถนนแจ้งวัฒนะนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆว่า
ขณะนี้แกนนำหรือที่เรียกว่าแนวร่วมของราศดรนนทบุรีนั้น
อยู่ระหว่างการปลาใสนะคะอยู่ระหว่างการพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มารวมตัวกัน
ตั้งแต่เวลาประมาณสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
ซึ่งที่นี่ก็ยืนยันว่าไม่มีแก่นนำมีเพียงมวลชนมีเพียงแนวร่วม
ที่มีความต้องการที่จะขึ้นปลาใสนะคะในการกล่าวคำปลาใสต่างๆกับมวลชนที่มารวมตัวกันค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังคงอยู่ที่บริเวณเกาะกลาง
โดยที่ไม่ได้ลงไปในพื้นผิวของการจราจร
นอกจากนั้นก็ยังมีมวลชนราศดรหกสามนะคะที่อยู่บนสะพานลอย
ที่มีการเฝ้าสังเกตการฟังการปลาใสของกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศ เรื่องของการชุมนุมตั้งแต่ช่วงค่ำๆที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งการชุมนุมบอกว่าวันนี้เป็นไปโดยที่ไม่มีแกนนำ
แล้วก็เวทีปลาใสมีเพียงการเปล่งเสียงตะโกนขับไล่
โดยบอกว่าในฐานะการชุมนุมครั้งนี้นะคะ
มวลชนบอกว่ามาชุมนุมในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษี
ที่รัฐบาลนั้นไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้
สำหรับการชุมนุมที่ถนนแจ้งวัฒนะหน้าเมเจอร์ปากเกร็ด
ซึ่งหลังจากเกิดขึ้นหลังจากที่มีการแชร์ข้อความในสังคมโซเชียล
ว่ากลุ่มมวลชนราษฎรหกสามนัดชุมนุมที่ห้าแยกปากเกร็ดในเวลา สิบหกนาฬิกา
ทำให้โรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรีและโรงเรียนอีก สองถึงสาม แห่ง
ปิดไปตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายโมงนะคะเพื่อให้นักเรียนกลับบ้าน
ก่อนเวลาที่กลุ่มราษฎรหกสามจะมีการนัดหมาย
ก่อนเวลานัดหมายนั้นมีการก่อนเวลานัดหมายเล็กน้อยนะคะ
ทีมข่าวสังเกตว่าที่มาถึงก่อนผู้ชุมนุม
ก็จะเป็นทั้งมีเจ้าหน้าที่ของขอสมกรถกู้ชีพกู้ภัย
นอกจากนั้นก็ยังมีรถเข็นขายของ
ทำให้ทีมข่าวมั่นใจนะคะว่าที่นี่
จะต้องมีการรวมตัวกันของกลุ่มคนหมู่มากอย่างแน่นอนค่ะ
กลุ่มราศดรนนทบุรีซึ่งนัดหมายกันทางโซเชียล

ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
แล้วก็ไม่มีการลงไปในพื้นผิวการจราจรนะคะ
ทำให้ถนนแจ้งวัฒนะซึ่งยังคงสัญจรได้ตามปกติ
แล้วก็มีการชะลอตัวในช่วงที่ผ่านการชุมนุมเท่านั้นนะคะ
บางคนก็กดกระจกลงมาให้กำลังใจ
บางคนก็สังเกตการการชุมนุมค่ะ
ขณะที่ตำรวจนะคะเราจะเห็นได้ว่าถนนแจ้งวัฒนะในขณะนี้
ตำรวจสภปากเกร็ดนะคะมีการนำกำลังมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ทางด้านของการจราจรแล้วก็พาคนข้ามถนนนะคะ
เนื่องจากว่าถนนแจ้งวัฒนะทั้งที่มุ่งหน้าไปที่แยกหลักสี่
มุ่งหน้าไปทางราชพฤกษ์ต่างก็มีรถเข้ามาใช้เส้นทางจำนวนมาก
ส่วนร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าบริเวณใกล้เคียงก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ
จะเห็นได้ว่าการชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามนนทบุรีในวันนี้
ไม่มีแก่นนำมีเพียงมวลชนที่ขึ้นปลาใสกล่าวถึงจุดยืนของการชุมนุมในวันนี้
นอกจากชื่อของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่มีการเรียกร้องให้ลาออกยุบคณะตำแหน่งแล้วนะคะ
ก็ยังมีชื่อของผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เข้ามาอยู่มีชื่อในการชุมนุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อย่างไรก็ตามก็จะต้องรอบิ๊กเซอร์ไพรส์ของกลุ่มราษฎร
ต่อไปว่าหลังจาก สิบแปด นาฬิกาแล้วจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อย่างไรค่ะ

อย่างที่บอกว่า big surprise อ่าฮะ

วันนี้พักก่อนนะฮะอย่างที่บอกว่าวันนี้พักก่อน
เซอร์ไพรส์คือไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยคือไม่มีเซอร์ไพรส์
ม็อบไม่นัดวันนี้หยุดพักนะครับอีกสักครั้งหนึ่งคือกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์
และการชุมนุมเนี่ยแจ้งหยุดพักในวันนี้ หลังจากที่ชุมนุมต่อเนื่องกันมาเนี่ย ครับ
หนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะครับโดยเตรียมจะจัดนัดหมายใหญ่อีกครั้ง
คือวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วน
แล้วก็ ที่สยามพารากอนนะครับทั้งสี่จุดนี้เป็นสี่จุดที่
เรามีการรายงานสดกันมาในระหว่างนี้ก็จะมีภาพบรรยากาศนะครับ
ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันด้วยครับขนาดเดียวกันวันนี้อีกหนึ่งคน
ที่หลายคนอยากจะฟังเสียงเขาเหลือเกินก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีอย่างที่เราพูดไปตั้งแต่ต้นรายการว่านายกออกมาตอบเรื่องอะไรบ้าง
เรื่องปิดสื่อหรือเปล่านะครับท่านก็ตอบมีมีเหตุผลของเขาไปแล้วนะครับ
แล้วก็วันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยเป็นประธาน
ประชุมคอรมอโดยก่อนประชุมเนี่ยก็ได้เยี่ยมชมนิทัศกาลสีสันแห่งสายน้ำ

รวมถึงที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วก็พื้นที่เอกลักษณ์ห้าแห่ง

เขาก็จะรอบเมืองเชียงใหม่กัน นะครับ คู่เมือง

เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน
คือประเพณีรอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ

ในขณะที่ประเพณีรอยกระทงสายไหล

กล้วยเมืองกองก็จะเกิด
เมืองแม่กรองก็จะเกิดขึ้นนะฮะ นะครับ
แล้วก็มีประเพณีสมมาน้ำ

คือนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าขอให้ทุกคนเนี่ย

ความสามัคคีร่วมกันสืบสาร

จากนี้ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวครับ

จึงอยากเชิญชวนคนไทยประชาชนคนไทย

ระหว่างวันที่สามสิบตุลาคม

นายกนี่ฮะไฮไลท์ของวันนี้คือ

ขอให้ประเทศไทยมีแต่ความสุข
สงบนะครับแล้วก็เจริญก้าวหน้า

พระราชกฤษฎีกาการเปิดประชุมรัฐสภา
สมัยวิสามันวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ย

ให้มีการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติ
ปกติจะมีการลงมติกันอันนี้ไม่มีการลงมติ

อยู่อย่างจงรักตายอย่างพักดี

ก็ได้หันลำโพงเพื่อให้คณะรัฐมนตรีฟังกันสักหน่อย
ให้คนที่ประชุมกับวันนี้ คณะคอรมอลได้ฟัง
ได้ยินกันอย่างทั่วถึง ไหนลองไปดู ลองไปฟังกันฮะ ต้องรอ

อยู่อย่างจงรักตายอย่างพักดี

แต่มันต้องจิตใจของพวกเราทุกคน

คุณผู้ชมฮะวันนี้อีกหนึ่งเรื่องจนเราลืมกันไปเลย

ตอนนี้น้ำท่วมหนัก
ที่พนมสารคามหรืออะไรตอนนี้ได้ประกาศแล้ว
ใช่คนก็จะกลัวกันว่าเอ๊ะเขื่อนจะแตกหรือเปล่านะคะ
ซึ่งวันนี้ค่ะนายสำเริงแสงผู้วงรองเลยค่ะ
ที่การสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ
และเลขานุการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ

ยังมีฝนตกในทางภาคอีสานนะคะ

ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ

ในสามจังหวัดค่ะซึ่งประกอบไปด้วย

ตั้งอยู่ในเขตอำเภอปักช่องแล้วก็อำเภอศรีคิ้ว ฮะ
เขื่อนลำพระเพิง ค่ะอำเภอปักธงชัย ครับ อืม
เขื่อนลำมูลบนจังหวัดนครราชศรีมา
เขื่อนขุนด่านจังหวัดนครนายก

แล้วก็เขื่อนหนองปลาไหลจังหวัดระยองค่ะ
ซึ่งเน้นไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
เพราะว่าทั้งเขื่อนลำตะคองแล้วก็เขื่อนลำพระเพิงเนี่ย
มีน้ำเต็มความจุอยู่ที่ร้อย เปอร์เซ็นต์ไป แล้วร้อย กว่าแล้ว

จำเป็นที่จะต้องมีการระบายน้ำออก
แต่ว่าประชาชนไม่ต้องกังวลค่ะเรื่องปัญหาเขื่อนแตก
แล้วก็ทุกเขื่อนมีการออกแบบให้แข็งแรง
รองรับปริมาณน้ำที่ล้นจากเขื่อนอยู่แล้ว
ในขณะเดียวกันที่เทศบาลเมืองปักทงชัยค่ะ
ตอนนี้ก็น้ำมีปริมาณสูงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็ส่งผลให้ร้านค้าต่างตอนนี้ก็คือปิดเกือบทั้งหมดเลย
ส่วนชาวบ้านที่ติดอยู่กับถนนสืบสิริ
เป็นถนนสามศูนย์สี่เดิมอะนะคะ ซึ่งเป็นเส้นหลักเลย ครับ
ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากแรงกระแทกของน้ำ
เวลารถวิ่งผ่านเนี่ยก็ต้องออกมายืนถือป้าย
ขอร้องให้ผู้ที่ขับขี่บอกว่าอืม
ผ่านไปผ่านมาให้ขับรถช้านิดนึงค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่าเดิม
ทางด้านโรงเรียนในเขตเทศบาลเมืองปักที่ถูกน้ำท่วม
ก็ทำการปิดการเรียนการสอนเอาไว้ก่อน

สำหรับสถานการณ์น้ำในจังหวัดนครราชศรีมาภาพรวมตอนนี้มีน้ำท่วมอยู่สิบอำเภอ
ขี้คลายไปแล้วสองอำเภอก็คืออำเภอโนนไทยแล้วก็อำเภอศรีคิ้ว
เหลือบางพื้นที่ค่ะที่ยังประสบปัญหาอยู่โดยเฉพาะในอำเภอปักทงชัย
ครับผมก็ต้องส่งกำลังใจกันไปช่วยเหลือเนาะ
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะโคราชอย่างเดียวแล้วล่ะ
ตอนนี้สะแก้วประจินบุรีฉะเชิงเซามุกดาหาร
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกันหลายร้อยรวมแล้วหลายพันนะฮะ
หลายพันครัวเรือนจริงนะตอนนี้
โดยเฉพาะเพราะว่าเราก็ต้องรอดูกันอยู่ว่า

อย่างที่เราพูดกับคุณมาตั้งแต่ต้นว่าพายุเนี่ย
มันจะไปสิ้นสุดจริงจริงวันที่ยี่สิบ

โคราชวันสองวันนี้น้ำยังเพิ่มปริมาณ

แล้วเรายังไม่รู้ว่าพายุจะกำลังจะก่อตัวอีกกี่ลูก
แต่ตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งเข้ามาว่าจะมีกี่ลูก

ล็อตที่เราเคยมีการนำเสนอไปกันอยู่
มันจะไปสิ้นสุดวันที่สักยี่สิบกว่า
เอ็ด บางคนบอกสิ้นสุดยี่สิบแต่คราวนี้คือวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วฮะเนี่ย
วันนี้ยี่สิบเห็นจากข่าวบอกว่าตั้งแต่วันนี้ไป
ก็คือปริมาณฝนจะน้อยลง โอเคนะครับผม
ก็ลงพื้นที่ไปช่วยชาวโคราชเรียบร้อยแล้ว

ไทยรัฐทีวีของเราคงจะกระจายไปในทุกพื้นที่
เราคงจะมีการรายงานอย่างที่บอกว่า

อ้าวกี่ปีเนี่ยครูจรูน

คดีนี้นะฮะจบมหากราบเรียบร้อยแล้วครับ
ใช่แล้วลอตเตอรี่สามสิบล้านสารอุทธรณ์ครับ
สั่งยกฟ้องหมวดจรูนนะคดีต้องห้ามดีกานะครับ
จากกรณีร้อยตำรวจโทจรูลนะครับวิมูลนะฮะหรือว่าหมวดจรูนเนี่ย
อดีตข้าราชการตำรวจสพบพลอยนะครับจังหวัดกาญจนบุรี
ถูกรางวัลที่หนึ่งครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันห้า
ต่อมาครับนายปรีชาไข้ควรหรือว่าครูปีชาเนี่ย
อ้างว่าสลากที่ถูกรางวัลเป็นของตน
ได้ยื่นฟ้องหมวดจรูนข้อหายักยอกทรัพย์และรับของโจรนะครับ
จากนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มีคำพิพากษายกฟ้องหมวดจรูน
แต่ครูปีชาเนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์สู้คดีต่อนะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับศาลจังหวัดกาญจนบุรี
และรับของโจรที่ครูปีชาเนี่ย
เป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูนนะครับ
โดยคดีนี้เนี่ยสารชั้นต้นพิเคราะห์แล้ว
เห็นว่าโจทย์ไม่ใช่ผู้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ไม่ใช่ผู้เสียหายและไม่มีอำนาจฟ้อง
ดังนั้นสารอุทธรณ์จึงเห็นด้วยกับสารชั้นต้นพิพากษายืนตามเดิมนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยตามขั้นตอนของกฎหมายเนี่ย

พิพากษายกฟ้องหมวดจรูนยืนตามสารชั้นต้นแล้ว
ก็ทำให้คดีนี้เนี่ยกลายเป็นคดีต้องห้ามดีกาครับ
เพราะว่าเห็นเหมือนกันทั้งชั้นต้นนะครับแล้วก็อุทธรณ์นะครับ
แล้วก็ถือว่าคดีนี้จบลงสิ้นสุดลงนะครับหลังยืดเยอะมากว่าสามปีด้วยกัน
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความ
คดีต้องห้ามดีการนั้นแปลว่าลอตเตอรี่เป็นของลุงจรูนนะครับ
ที่เหลือเตรียมฟ้องกลับฮะเตรียมตัวฟ้องกลับด้วยนะครับ
ฟ้องกับครูปีชาบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายแน่นอน
ในขณะเดียวกันนายปีชานะครับเผยว่าต้องขอขอบคุณศาลอุทธรภาคเจ็ด
ตนเคารพในคำตัดสินของสารอุทธรณ์แต่ก็จะใช้สิทธิ์ตามกฎหมายต่อไป
และจะนำประเด็นต่างที่ไม่เห็นด้วยไปปรึกษากับทนายความ
เพื่อมาดูว่ามันบกพร่องตรงจุดไหนในการอุทธรณ์

เขาบอกว่าต้องไปหาหลักฐานใหม่เพิ่มแต่จริงแล้วมันต่อไม่ได้แล้วมด

หมายถึงคดีนี้จบแต่จะฟ้องกลับ
หมายถึงว่าถ้าสมมุติครูปีชาเนี่ยจะต่อเนี่ยต้องไปหาหลักฐานใหม่
ที่มีหลักฐานมีเขาโครงว่ามันน่าจะเป็นไปได้
อันนั้นคือหนักอะนานอีกนานอีกนานเลยพอไหม

ใช่เพราะปกติแล้วถ้าสารชั้นต้นกับสารอุทธรณ์เนี่ยตัดสินเหมือนกันเนี่ยก็คงจบคดี
มีไหมฮะไปฟังเสียงครูปีชาสักนิดนึงครับ
วันนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังไงความจริงก็คือความจริงครับ ความจริงต้องมาที่หลังความเชื่อเสมอ นี่คือสิ่งที่ผมได้พูดไว้เสมอว่าความจริงก็คือความจริงดังนั้นวันนี้ต้องขอบคุณ
มีคำสั่งแล้วก็มีคำพิพากษาในวันนี้ นั่นฮะความจริงนั่นคือความมั่นใจอันนี้
ครับผม ซึ่ง ใช่แต่ว่าตามหลักกระบวนการกฎหมายแล้วเนี่ย สรุปแล้ว ความจริงคือความจริง
ครูปีชาก็ยังสามารถใช้สิทธิ์ยื่นดีกาได้นะแต่ต้องหาหลักฐานใหม่
ภายในภายในระยะเวลาสามสิบวัน อีกหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนเนี่ย
สมมุติครูปีชาหาหลักฐานที่แบบว่าโอเคมันเป็นของฉัน
ก็มีสิทธิ์ที่จะมาสู้กันต่อถูกถูกต้องไหมความจริงก็คือความจริง
แต่ตอนนี้เตรียมตัวโดนฟ้องกลับนะฮะเพราะว่าลุงจรูนฟ้องกลับนะครับ
แต่จริงลุงจรูนก็ไม่ต้องไปฟ้องแกแล้วล่ะเนาะสงสารแกมาสามสี่ปีแล้ว เนาะ ใช้เงินเนาะ
ท่านผู้ชมฮะตอนนี้เนื้อปลอมระบาดแล้วนะ
จริง สายชาบูที่คุณไปกินกันมาเยอะเยอะเยอะ
แล้วลองคิดก่อนเอาใส่ปากเขาเอาอะไรมาให้คุณกินกัน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังฮะ สักครู่เดียวครับ ผิวดูกระจ่างใสใน หนึ่ง สอง สาม โลชั่นมิสทีน
คนอย่างที่พวกเราก็ชอบกินชาบงชาบูกัน

วันนี้มันจะมีเนื้อปลอมแล้วหมายถึงว่าคนบอก

พี่เช้าเคยเห็นที่มันเป็นเนื้อแล้วมันแบบเต้นตุบ
ตุบตุบตุบฮะ เขาไม่อยู่อะไรกับปลอมปลอม
เยอะคุณแม่ไม่ตกใจ

เขาเล่ากันว่าผู้สื่อข่าวก็รายงานกันถึงกรมประสุทธิ์
ก็ร่วมกับทางตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางอย. ลงพื้นที่ไปเลยที่ย่านคลองสามวานี่เองนะ จ๊ะ หลังจากที่มีผู้ร้องเรียนอืม เป็นยังไง
มาบอกว่าพบการลักลอบนำเนื้อหมูปลอมแปลงให้เป็นเนื้อวัว เอาหมูมา ปลอมแปลงให้เป็นเนื้อวัว เพราะปกติ เนื้อวัวจะแพงกว่าถูก ต้องไหมคะ ถูกก็ออกจำหน่ายให้กับผู้บริโภคผ่านช่องทางออนไลน์ อ๋อ โอเค ถ้างั้นโอเค เฮ้ย อ่าฮะอ่าใช่สีจะเข้มกว่า
ทางเจ้าหน้าที่ก็ตรวจพบคนงานกำลังตัดแต่งเนื้ออยู่เลยค่ะ
มีทั้งเนื้อวัวมีทั้งเครื่องในแล้วก็เลือดสองร้อยยี่สิบแปดกิโลกรัม
เนื้อสันคอวัวตัดแต่งเป็นก้อนถุงละหนึ่งกิโลกรัมรวมห้าสิบกิโลกรัม
แล้วก็เนื้อวัวนำเข้ามาจากประเทศอินเดียหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลกรัม

แล้วก็เก็บตัวอย่างเนื้อทั้งแปดรายการส่งไปตรวจสักนิดหนึ่ง
เบื้องต้นเนี่ยผลการตรวจก็ทราบมาว่ามีเชื้อจุลินทรีย์ก่อโรคที่เป็นอันตราย
เนื้อสันคอแล้วก็เนื้อสันคอวัว

อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดค่ะ
ฐานความผิดไม่แสดงเอกสารใบอนุญาตเคลื่อนย้ายมีโทษหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น
ไม่แสดงเอกสารรับรองให้จำหน่ายเนื้อสัตว์หนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน
แล้วก็ไม่สามารถแสดงใบอนุญาตค้าสัตว์หรือซากสัตว์มีโทษหนึ่งปีเหมือนกันค่ะ

ทางด้านกรมประสุทธิ์เองก็ฝากเอาไว้ยังร้านอาหารแล้วก็ประชาชนนะคะ
ให้เลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ได้มาตรฐานการผลิต
แล้วก็สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาได้
หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าพบเห็นผู้กระทำผิด
ตอนนี้ต้องบอกว่าสามารถแจ้งผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะคะ

ซัดเข้าปากไม่ถามใครสักคนว่าเป็นอะไร

คุณแม่แต่คุณแม่เป็นคนกินเนื้อกินหมูแม่ก็แยกออกใช่ไหมล่ะ

มดไม่ทาน เกิดมาไม่เคยกินเนื้อวัว

แต่กลิ่นมันจะไม่เหมือนกันแองจี้เวลาเราทานเราจะจะรู้แหละ
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาปลอมยังไงนะปลอมสีเข้าใจแล้วกลิ่นไม่รู้ปลอมไง

เมื่อก่อนเนี่ยไข่ไก่ปลอมเพื่ออะไรเนี่ยล้นตลาดขนาดนี้

แต่เนื้อปลอมพี่ชาวว่าถ้าทานแล้วน่าจะรู้เรื่องอะน่าจะรู้เรื่องตรงนี้
เอาจริงอาหารเจทุกวันนี้ลองไปกินดีสิ
จริงเหมือนปกติเลยนะจริงถ้าร้านทำดีอะ

ร้านแบบว่าดีตอนนี้เขาบอกหมูกรอบเจอะไรเจเหมือนเลยอะ

เมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งเข้ามาบอกว่าที่แม่กรองน้ำท่วมมาสองวันแล้วด้วยนะคะ
หลายจังหวัดหลายอำเภอเรานำเสนอข่าวการเมืองจนลืมไปว่า
วันนี้สถานการณ์น้ำมันทั่วประเทศแล้วจริง
หลายพื้นที่เขาบอกใต้ก็มีแล้วอะไรก็มีแล้ว

เป็นเหตุการณ์ที่ชายขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยมา
ตามถนนจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะครับ
ก่อนที่ศีรษะเนี่ยจะไปชนกับบันได

รถกระบะที่เขาแบบว่าเอาบันไดออกมาเนี่ยนะครับ
ของคนขี่รถจักรยานยนต์แต่ที่รอดมาได้เพราะว่า

คนเราเมื่อมันยังไม่ถึงที่จะตาย

ดูสิถ้าสมมุติไปเหยียบหัวเขาขึ้นมาอะไรจะเกิดขึ้น

อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่ประมาท
มอเตอร์ไซค์ขี่รถไม่เห็นบันไดโผล่ออกมาท้ายรถกระบะ
ดีที่รถกระบะนะครับเบรกทันเกือบเหยียบหัว

ผู้โพสต์คลิปครับนางสาวจุไรรัฐศรีบงกฎอายุสามสิบห้าปี
เปิดเผยว่าตนเนี่ยเดินทางไปทำธุระบริเวณแถวนั้น
ก็ได้พบกับผู้ชายวัยกลางคนครับ

ยื่นออกมาท้ายรถโดยที่ไม่มีสัญลักษณ์

ก็มีรถกระบะเนี่ยขับมาเสียบเข้าที่บริเวณศีรษะ
ตนตกใจมากกับเหตุการณ์ดังกล่าว
ก่อนจะลงจากรถแล้วพยายามลากบุคคลดังกล่าวออกมา
ซึ่งโชคดีมากที่ไม่เสียชีวิต

เพราะว่าเข้าไปใต้ล้อพอดีเลยนะครับจังหวะ

ต้องบอกเลยว่าเบรกไว้ได้ทันนะครับ
มาถึงเรื่องราวของอากาศกันบ้างดีกว่า

ฮะวันนี้หนาวจริง
เดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าเขาจะว่ายังไงบ้าง
สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรอากาศนะฮะ
ช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
บริเวณความกดอากาศสูงแล้วก็มวลอากาศเย็นเนี่ยจากประเทศจีนนะครับ
แผ่ลงมาปกคลุมเนี่ยภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
แล้วก็ในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคใต้ตอนบนนะครับ
แล้วก็ภาคตะวันออกเนี่ยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทย
มีกำลังอ่อนลงครับทำให้บริเวณประเทศไทย

แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้นั่นเอง
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก นะครับคุณผู้ชมครับ
บริเวณความกดอากาศสูงนะฮะหรือว่ามวลอากาศเย็นเนี่ย
กำลังแรงจากประเทศจีนจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมภาคเหนือ

ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา

แต่วันนี้เนี่ยเมื่อวานนี้พี่ชาวตอนคืนก็เย็นแล้วนะ ประมาณยี่สิบหกองศา ได้แต่ก็คือช่วงหัวค่ำ ไปตอนเย็นนะครับผมตรงนี้พี่ขอโทษแล้วกันนะฮะและที่สำคัญ ก็คือ มีอากาศเย็นแล้วก็มีลมแรงในขณะที่ร่อง ค่ะ ตกลงก็คือหรือเย็นครับพี่ อ๋อซึ่งปุ๊บก็คือหรือเย็น
จะเลื่อนลงมาพาดผ่านนะครับภาคใต้ประกอบ กับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับจะพัดปกคลุมทะเลอันดามันนะครับแล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มี อา
ตกหนักบางแห่งด้วยทั้งนี้ขอให้ประชาชนบริเวณ
ประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับผม
และขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ

แม่ฮะเขาบอกว่ายังไงก็หนาวปีนี้
แต่ก็ดูเย็น มันก็ดูเย็นลงนะ

แต่ยี่สิบสองถึงยี่สิบหกก็เรียกว่าเอาเสื้อหนาวออกมาได้แล้วนะครับผม

ฉันมีเงินฉันไปโสดทำไมล่ะ
ค่อยเหงา มันก็รู้สึกแบบข้างกาย

ก็มีแต่ลูกหลานอะก็เป็นน้องสาวทั้งนั้นน่ะ
ไม่มีตังค์เหงาเลยนะ จริงถ้าไม่มีตังค์ไม่มีงาน

ปากวันนี้พักปากวันพักปากหนึ่งวัน จริง ๆ สบายมากในการ
ดำเนินรายการเธอ นะเดี๋ยวช่วงหน้าต้องมา
พบกับพิธีกรผู้ปิดทองหลังพระ
ให้คุณแม่เป็นคนเล่าเรื่องนี้เลย เออจะเป็นใครเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ

หลอกหลอนเข้ามาตลอดชีวิตนะแม้กระทั่งบีดาเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ก็ต้องมาสู้กับทายาทอื่นของบีดาอีกรอบ

แต่พี่หนุ่มเขาชัดเจนเขารู้สึกอย่างนั้นจริงนะ

คลับคนนี้คุณหนุ่มเออคุณมดดำอย่าว่าคุณหนุ่มแบบนั้นสิคะ

ทีคุณหนุ่มทำไมอ่านแบบ ไม่ได้ ต้อง ไม่ได้ มันต้อง
ถูกต้องคุณแม่ มี ผู้ปิดทองหลังพระคุณแม่ เสียงสูงเสียงต่ำนิดนึง ต้องมีอารมณ์นิดนึง เหนื่อยเหนื่อย อะก้อยรัชวินลองชุดแต่งงานดีกว่าสรุปไม่ใช่ชุดแต่งงานนี่ นางบอกสรุปออกมาแล้วไม่ใช่ชุดแต่งงานนางไปลอง fitting ชุดเฉยๆไม่ใช่ ครับผม ใช่ครับผมนะฮะปลายเดือนหน้านะฮะก็ถึงงานแต่งงาน
สำหรับคู่ของคุณก้อยรัชวินแล้วก็คุณตูนบอดี้สแลมครับแต่งานนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าสาวของงานเนี่ย
ล่าสุดสาวก้อยก็ได้มีการไปลองชุดแต่งงานพร้อมปล่อยภาพออกมาให้ได้ชมกัน
สวยออร่าสุดแม้ชุดจะมีดีเทลง่าย
แต่พออยู่บนตัวของสาวก้อยแล้วสวยหรูแพงดูเวอร์

ของเมย์เนี่ยขอบคุณมาก ขอแสดงความยินดีด้วย
รถเมย์ขอถือไม้เท้ายอดทองกับ

นูเยอะเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่อาหารค่ะคุณพี่ แหม นี่ ไม่เห็นใจบ่าวเท่าบ้างเหรอเขาเห็นการแล้วเขาจะแถลง ใจหรือเปล่า โอ้ ต้องให้เขาดูขนาดนี้ก็ได้ นี่เพิ่งหันไปเห็นนะว่าโอ้โหซูมเชียว ครับ
โอเคน้อง ยินดีกับน้องรถเมย์ด้วย
โอเคฮะเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อครับ ค่ะ
ไปค่ะ อ่าเราเห็นข่าวคุณแต้วก็มีคนที่แบบว่า
ทางบ้านหนูได้รับหมายสารจากที่พี่ฟ้อง
ถอนฟ้องให้หนูเถอะนะคะตอนนี้ทางบ้านหนูเครียดกันมากหนูขอโทษ
หนูจำไม่ได้หรอกว่าหนูหมินประมาทพี่ตอนไหนเพราะว่าหนูยังไม่เห็นหมายสาร
แต่หนูขอร้องให้พี่ถอนคำฟ้องหนูเถอะ
พ่อแม่หนูเครียดแม่หนูเป็นโรคหัวใจด้วยพี่ถอนคำฟ้องเถอะนะคะพี่แต้ว
ล่าสุดคุณแต้วเขาออกมาเปิดเผยเพราะมีคนถามว่าฟ้องจริงหรือเปล่า
ตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ยเรื่องคดีก็งงมากเพราะว่าไม่ได้ดำเนินคดีฟ้องร้องใครค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีอยู่
แต่ตนเฉยคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่าเขาออกมาตอบชัด
นางบอกนางไม่เคยฟ้องใครวันนี้นางก็พูดไปแล้ว

พี่หนุ่มเขาบอกว่าถ้าอยู่ใกล้จะตบปากให้ว่าเขาไปพูดเป็นพิธีกรปิดทองหลังพระ
ทำไมอะ ตบปากทำไม จะตบปากฉันทำไม เนี่ยเขาโกรธนะเนี่ย ใช่ส่งมา อยู่ใกล้ๆจะตบให้เลยบอกงี้ บอกว่า พี่หนุ่มส่งมาเหรอ ตบทำไม
บอกว่าเป็นพิธีกรผู้ปิดทองหลังพระ ก็ชื่นชมไงเป็นพิธีกรปิดทองหลังพระ
แต่น้ำเสียงไงแต่น้ำเสียงไง ต้องอ่านยังไงเป็นพิธีกรยอดเยี่ยมปิดทองหลังพระ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้เข้ามาคู่กันทั้งคู่เดี๋ยวได้รู้นะ
เอาละครับท่านผู้ชมฮะหมดเวลาแล้วเราไปติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะฮะทั้ง
เดี๋ยวกลับมาเจอกันแบบพรุ่งนี้หลังครบทรงชาติสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ ค่ะ